คาราบาลนะครับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองเนี่ยใครไม่ส่งรีบนะนะครับเขาแจกมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชม
แล้วนะ ใครที่ยังไม่ส่งฝาต้องรีบส่งเลยนะครับ อืม
คุณผู้ชมครับมาลุ้นกันว่าล้านสุดท้ายจะเป็นของใคร
ต้องบอกนะครับคุณผู้ชมคาราบาลเนี่ยเขาจับจริงแจกจริง
มีเศรษฐีหน้าใหม่กันไปแล้วสองคนนะล่าสุดเตรียมจะแจกล้านสุดท้าย
ล้านสุดท้ายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
เรามาร่วมรุ้นไปพร้อมกันเศรษฐีคนต่อไปจะเป็นใคร
คือต้องบอกว่าของรางวัลสามารถนำไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพ
และสามารถไปปลดหนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมทำไปเล่นไป
เรียกว่ารางวัลเนี่ยนะครับจากคาราบาลมีคุณค่าและมีความหมายที่ยิ่งใหญ่
ใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับรีบส่งกันเข้ามารีบส่งกันเข้ามาครับ
ด้านข้างนี่ค่ะทองคำแท่งนะคะ

แล้วก็ตกแต่งสไตล์เขียวแดงสไตล์คาราบาลแดงแบบนี้
รวมมูลค่าเนี่ยอุ้ยของรางวัลเนี่ยมากกว่า แปด ล้านบาท
แค่มอเตอร์ไซค์เราก็แจกร้อยรางวัลแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นย้ำกติกาเราย้ำกันซ้ำๆกันซ้ำๆแบบนี้อยู่บ่อยๆ
เพราะอะไรอยากให้คุณผู้ชมได้เป็นผู้โชคดีจริง

ดื่มคาราบาลแดงดื่มคันโซคูณสองแล้วเก็บฝาไว้นะ

ใครที่ดื่มคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองลงในเศษกระดาษ
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเขียนด้วยลายมือนะคะ
พับแล้วก็ใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงบีบให้แน่น
ส่วนคันโซคูณสองค่ะเขียนคำว่าตับ ลงในเศษกระดาษ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่น
เอาฝาคาราบาลแดงฝาคันโซเนี่ยส่งค่ะ
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสอง
หรือจะไปส่งที่กล่องชิงโชคร้าน ซี เจ มอลล์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการใกล้บ้านคุณก็ได้
อย่าช้านะเราแจกกันทุกวันเลย
แล้วก็ประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีทุกวันเหมือนกันค่ะ
ในรายการตลอดข่าวตอนเก้าโมงครึ่ง
ยังส่งกันมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก สิ้นเดือนนี้นะคะ

เจ้าอื่นขึ้นไม่เป็นไรคาราบาลแดงไม่ขึ้นครับ
พร้อมกับเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองนี่ทางซ้าย
เพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชันครับ
ใครได้ลองแล้วนะอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศเลยครับ
ย้ำกันอีกครั้งโค้งสุดท้ายแล้วรีบส่งฝาคาราบาลแดง
หรือฝาคันโซคูณสองกันเข้ามาเลยครับ
ทองล้านสุดท้ายอาจเป็นของคุณนะ